เป็นกระบอกเสียงให้เพราะฉะนั้นได้เลยค่ะ
มาติดตามความเดือดร้อนนี้ในช่วงตีของร้องถูก
ยินดีต้อนรับทราบ
ยงจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่นี่แหละคุณผู้ชม
ชาวบ้านตามัวอำเภอเมืองบุรีรำก็เลยออกมาเรียกร้องให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
มาเร่งตรวจสอบและแก้ไขกันหน่อยค่ะ
หลังจากเสาไฟฟ้าแรงสูงติดหม้อแปลงไฟฟ้าและเสาไฟฟ้าแรงต่ำที่ติดตั้งอยู่ในหมู่บ้านจำนวนหกต้นเนี่ย
สภาพมันเอียงกระเทเร่ มันเอียงแบบไม่รู้ว่าจะอยู่อย่างนี้ได้อีกนานเท่าไหร่ โอ้ดูสภาพ ไหวแล้ว
กลัวว่ามันจะโค้นล้มลงมาเนี่ยนะคะแล้วชาวบ้านเขาบอกมันเป็นแบบนี้มาสองปีแล้วนะ
แล้วก็กลัวจะเป็นอันตรายต่อบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยอยากจะฝากให้หน่วยงานช่วยดูแลหน่อย ครับ
ชาวบ้านเขาบอกยังไงไปฟังเสียงกันเลยจ้า
ฝากถึงไฟฟ้าภูมิภาคช่วยออกมาดูให้หน่อยค่ะเพราะว่าบ้านตะมัวหมู่สิบตำบลบ้านยางชาวบ้านเดือดร้อนมากค่ะ
ชาวบ้านเดือดร้อนมากแบบนี้ทีมงานตีคล้องร้องทุกข์ก็เลยติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ทันทีนะคะ
ไปพูดคุยกับนายวินัยกางทาสีรองผู้จัดการด้านเทคนิคสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็บอกว่าได้นำรถกระเช้าและอุปกรณ์มาซ่อมแซมแก้ไขเสาไฟฟ้าที่โน้มเอียงทั้งหกต้นตามที่ชาวบ้านร้องเรียนมาแล้วนะคะ
เบื้องต้นนั้นได้ดันเสาไฟฟ้าแรงสูงซึ่งมีหม้อแปลงเนี่ยให้มันตรงให้มันแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ใช้เสาปูนนี่ค้ำยันเอาไว้ก่อนนี่เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะ
แล้วพอผ่านพ้นช่วงหน้าฝนไปแล้วเนี่ยก็จะกลับมาเทปูนโอบโคนเสาให้มั่นคงแข็งแรงมากขึ้นนะ
ส่วนเสาไฟฟ้าเล็กๆที่เอียงอยู่อีกห้าต้นเนี่ยค่ะก็จะดำเนินการในลักษณะเดียวกัน แล้วก็ต้องมีวิธีการในการปักแซมเสาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งต้นคือทำให้มันมั่นคงแข็งแรงมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยให้ประชาชนแถวนั้นรวมถึงคนที่สัญจรไปมาได้ใช้รถใช้ถนนได้อย่างสบายใจ ด้วยนะ อ๋อ ครับอย่างน้อยก็ค้ำเอา
ผ่านพ้นช่วงหน้าฝนไปก็จะจัดการให้มันแข็งแรงมากขึ้น อะยังไงก็ตามเรื่องนี้ผ่านการแก้ไขเบื้องต้นไปแล้วชาวบ้านบุรีรัมย์ก็อุ่นใจมากขึ้นยังไงขอบคุณทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบุรีรัมย์ด้วยค่ะ เออ
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันเนาะ